มาดูเรื่องราวของนักร้องขวัญใจแม่ยกกันบ้างดีกว่า
มาลัยแบบเป็นแบบเป็นปีกเป็นพัดอะไรอย่างนี้นะ
ล่าสุดดิฉันไงขอตบมือให้ดังเลยนะ
เพราะว่าสารฝันตัวเองได้สำเร็จเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ซึ่งหนุ่มตรีเนี่ยได้เล่าความฝันของตัวเองเอาไว้นะคะในเฟซบุ๊คว่า
ในชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
ทำไมเพื่อนไม่ขัด อ๋อโอเคขอบคุณ อ๋อเพราะดี
จะบอกว่าในชีวิตเนี่ยเด็กบ้านนอกคนนึง
อยากจะมีรถดีรถหรูนั่งกับเขาบ้าง
เพราะว่าชีวิตของการเป็นศิลปินเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช้ชีวิตอยู่บนรถตลอดคุณผู้ชมทั้ง เออ รถตู้อยู่รถ ตู้อะไรอย่าง งี้เนาะ
เดินทางไปงานคอนเสิร์ตถ่ายละครต่าง
ก็เลยอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองบ้าง
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะจากความฝันในตอนนี้นะ
มันกลายเป็นจริงเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเจ้าตัวทุ่มเงินถอยรถหรูเลย
เพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองค่ะหลังทำงานเก็บเงินมาโดยตลอด
แล้วรู้ไหมคะรู้ไหมจ๊ะถอยรถกี่คัน
หนุ่มตีบอกเลยจวดถอยมาทั้งทีถอยสองคันไปเลยลูกพี่
ตอนนี้บอกเลยเพิ่งได้มาแค่หนึ่งคันใช้อยู่เหมือน
กันอยากให้คุณผู้ชมซูมเลขรถทะเบียน เลขทะเบียนเขาสวยมาก สวยมาก
เลขอะไรเชอรี่ แปดแปดแปดแปด หรือจะเป็นสี่แปดก็ย่อมได้
เพราะแปดมันสี่ตัวใช่ไหม หรือจะเป็นแปดสี่ก็ได้ทั้งนั้น
เออเอาสิบันเทิงการละเลข เอาสิเอาสินะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคันรอรับอีกไม่กี่วันนี้นะคะซึ่งความฝันนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย
ว่าถ้าหากขาดแรงซัพพอร์ตนะจากแม่

รถเขามันแบบดุดันจริงเลยนะเนี่ย

เพราะเราทำงานในเส้นทางของการเป็นนักร้องมาก็หกเจ็ดปีแล้ว
ก็เลยได้บอกกับแม่ว่าวันนี้ผมเก็บตังค์ได้ก้อนหนึ่งแล้ว
ผมอยากให้ของขวัญและรางวัลชีวิตกับตัวเองปีนี้

คนอื่นเขาประสบความสำเร็จมากกว่าพี่ตีมีเยอะแยะมากมายเลย

พี่ดีพูดอยู่เสมอว่าพี่ดีภูมิใจกับสิ่งตัวเองมี

วันนี้ สำหรับพี่มันยิ่งใหญ่มาก
โอ้ยินดีด้วยจริงนะคะส่วนเรารอเลยจ้า

เก็บคันนี้ไปก่อนแปดสี่ตัวหรือว่าสี่แปด